ตั้งแต่มีข่าวเรื่องของร่างทรงมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยจริงนะเพื่อไขข้อข้องใจ
เราให้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวสายมนุษย์ต่างดาว
ตามเรื่องนี้ให้ได้พูดคุยกับร่างทรงลงพื้นที่ไปอะไรไปเนี่ยนะคะ
ทีนี้ค่ะเราก็เลยอยากจะหาคำตอบให้แบบครบถ้วนรอบด้านทุกมิติ
เพราะนอกเหนือจากคำถามที่ว่าร่างทรงมนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือเปล่า
ก็เกิดคำถามว่าและมนุษย์ต่างดาวล่ะมีจริงไหม
และสถานที่ที่เขาว่ากันว่าเป็นประตูมิติจะสามารถโอ้โหเห็นมนุษย์ต่างดาวข้ามมิติได้

มาว่ากันด้วยเรื่องของมนุษย์ต่างดาวก่อนว่ามีจริงไหมเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่ศาสตราจารย์ดรในแพทย์เทพนมเมืองแมน
อดีตคณบดีคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
อาจารย์บอกว่า เรื่องร่างทรงมนุษย์ต่างดาวเนี่ยยืนยันไม่ได้ว่ามีหรือไม่มี
แต่เรื่องที่มีการเรียกเก็บเงินไม่ขอแสดงความคิดเห็นก็แล้วกัน
ถ้ามันมีอะนะว่ามีร่างทรงแล้วเรียกเก็บเงินเก็บทองอะไรเนี่ย
อันนี้ขอไม่แสดงความคิดเห็น แต่ถ้าถามเฉพาะเรื่องของการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
ตัวอาจารย์บอกว่าการที่จะติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้จะต้องนั่งสมาธิ
เพื่อให้จังหวะการหายใจและชีพจรเนี่ยตรงกัน
แล้วปัจจุบันนี้ที่ติดต่ออยู่มีสองคนใช้คำว่าคนหรือเปล่าไม่รู้นะมีมีสองอะก็เป็น
มีสองมนุษย์ต่างดาวมีสองมนุษย์ต่างดาวใช่ก็คือพระราศีเทาเป็นชาวดาวอังคารค่ะ
ส่วนอีกคนคือเอ็ดดี้มาจากดาวอังคารเช่นเดียวกันแต่ว่าตอนนี้เป็นผู้ตรวจการจักรวาล
ผู้ตรวจการจักรวาล อ่าอันนี้คืออาจารย์เทพนมเขาบอกอย่างนี้นะ เขามีตำแหน่งนี้อะค่ะ
เขาบอกอย่างนี้นะคะทีนี้ค่ะส่วนที่ดาวพลูโตเนี่ยนะคะอาจารย์เทพนมก็ยืนยันว่าดาวพลูโตก็มีมนุษย์ต่างดาวอยู่จริงนะ
ซึ่งเพื่อนมนุษย์ต่างดาวที่ติดต่ออยู่ก็ยืนยันว่ามี เขาจะสูงประมาณแค่หนึ่งคืบ รูปร่างคล้ายมนุษย์
สูงหนึ่งคืบ ใช่ใช่ แต่เขาจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ชาวดาวพลูโตเนี่ยดาวพลูโตถือว่าเป็นดาวเคราะห์น้อยในจักรวาลไม่ใช่ดาวนพเคราะห์ที่ดับแล้ว
แล้วก็บอกว่าล่าสุดเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวพลูโตอะค่ะมาตั้งกองกำลังทหารที่เขากะลา ครับ
ประมาณสามพันคนมาแป๊บเดียวแล้วก็จากไปเขากระลาที่เป็นภาพคลิปที่มีร่างทรงอะ
คือแต่ถ้าสูงแค่คืบเดียวแล้วมาสามพันคนก็อาจจะ มองไม่เห็น
ก็คงมองเห็นแต่อาจจะดูไม่เยอะอะไรอย่างนี้
ส่งทีมมาค้นคว้าวิจัยสภาพภูมิศาสตร์ของเขากะลามาแล้วด้วยนะคะ
จานบินเดินทางมาเพื่อย่นระยะเวลาผ่านประตูทะลุมิติตรงนี้จริง
เขาบอกว่า เพราะที่เขาศึกษามาทั่วโลกแล้วเนี่ย ประเทศที่มีประตูมิตินะที่ ที่สิ่งอื่นเนี่ยเข้าเข้าออกได้ง่ายเนี่ย
มีอยู่สองประเทศคือไทยแลนด์กับชิลี
เขาบอกว่าดาวพลูโตนี่มี มีมนุษย์อยู่จริงนะแต่ตัวเล็กๆแต่มันมันมันมันก็เก่งทางวิทยาศาสตร์มาก
ผมเคยถ่ายภาพได้ ที่ที่เขากะลาเนี่ยมันตั้งเป็นกองทัพนะฮะ
แล้วพอ เช้าเช้ามืดเนี่ย แล้วพอสายหน่อยมันหายไป
เขาก็บอกพวกนี้นะที่จริง เขามีสหพันธ์ระหว่างดาว
นะ นั้นใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ใน ในย่านเนี้ย จะต้องไปขออนุญาตต่อสหพันธ์ระหว่างดาวเขาก่อน
ถึงจะเอาทหารอะไรเข้ามาได้
แต่ไอ้ที่เข้ามาเนี่ย มันอ้างมันมันมาจาก นอกทางช้างเผือก
อืมเนี่ยเขายืนยันว่าเขากลาจังหวัดนครสวรรค์มีประตูเชื่อมมิติจริง
อาจารย์เทพนมก็บอกว่าเรื่องของมนุษย์ต่างดาวควรจะมองว่าเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่เรื่องศัยศาสตร์แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่สามารถจะมาบังคับกันได้ค่ะ
เราก็สำรวจจากภาพที่ท่านเห็นเนี่ยครับพื้นที่เขากลาเป็นแบบนี้นะครับ
คือก่อนทางขึ้นเขาที่อยู่ติดกับค่ายลูกเสือกับอีกจุดหนึ่งเป็นทางขึ้นเขา
ที่มีการนำป้ายสัญลักษณ์มนุษย์ต่างดาวไปติดเอาไว้แล้วก็เอาปูนซีเมนมาเทเป็นฐาน
ตามความเชื่อของเขานะว่าถ้าจะเจอมนุษย์ต่างดาวต้องมาอยู่ที่ประตูที่จะเปิดมิติอะไรตรงนี้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลองเดินทางไปที่ค่ายจีระประวัติด้วยนะฮะ
คือเป็นค่ายทหารอยู่ใกล้เขากระลา
เป็นการยิงปืนขึ้นมาจากทางค่ายนี้หรือเปล่า
ดวงไฟที่เห็นเนี่ยนะครับ ที่ชาวบ้านเห็นบนท้องฟ้าตอนกลางคืน
อาจจะเป็นกระสุนปืนใหญ่ซ้อมรบแล้วก็ส่องแสงสว่างมา
จานบินของมนุษย์ต่างดาวก็ได้
ท่านพันโทบุริมเครือเป็งกุลผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่
บอกว่าที่ผ่านมาทหารปืนใหญ่จะซ้อมยิงปืนใหญ่โดยใช้กระสุนส่องแสง
โดยลูกกระสุนปืนใหญ่มีลักษณะแสงสีแดงบวกส้ม
ในอากาศประมาณหนึ่งนาทีสูงประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร
ลักษณะก็คล้ายกับที่ชาวบ้านที่เขากระลาเห็นนั่นแหละ อ๋อค่ะ
แต่ ปัจจุบัน ไม่ได้ใช้กระสุนส่องแสงซ้อมยิงมานานแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อก่อนเห็นก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ก็เลยให้ข้อมูลกันไว้แบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เขากระลาที่นครสวรรค์พยุหาคีรี
แต่เขามีการแยกตำบลหลายพื้นที่ด้วยในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเขาหลายลูกนะครับ